เข้าสู่ช่วงขึ้นหนึ่งค่ำถึงเก้าค่ำของเดือนเก้าแน่นอนนะครับ
ก็เป็นเทศกาลที่เราจะได้ร่วมกันในการรักษาศีล

เขาบอกแบบนี้คุณเว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาบำรุงชีวิตตน
จากการเอาเลือดของสัตว์มาบำรุงเลือดตนนะครับ
และเว้นจากการเอาชีวิตของสัตว์มาเพิ่มเนื้อของตน

ใช่เขาจึงไม่กินเนื้อสัตว์กันนะฮะ
วันนี้นะคะวันที่ สามสิบ กันยายนนะแต่ว่าเริ่มเทศกาลกินเจก็คือ หนึ่งถึงเก้า ตุลาคม
วันนี้หลายคนเริ่มเริ่มล้างท้องกันแล้วนะคะ
ก็คือการเริ่มรับประทานผักงดเนื้อสัตว์นะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะราคาผักแล้วก็ราคาอาหารเจต่างๆนะคะเริ่มมีการขยับตัวขึ้นแล้วนะคะ
ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะในจังหวัดยะลานะคะ
เข้มงวดมากขึ้นสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยค่ะ

ในตลาดศูนย์การค้าตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรค่ะ
แม่ค้าในตลาดเล่าว่ามีผักบางชนิดปรับขึ้นราคานี้
เขาบอกว่าเล็กน้อยเท่านั้นแต่คาดว่าในอีกสามวันข้างหน้า
จะมีการปรับราคาผักสดอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากหลายจังหวัดต้องประสบกับปัญหาน้ำท่วม
ผลผลิตที่ออกสู่ตลาดมีน้อยค่ะ
ประกอบกับการขนส่งที่มีราคาแพง
พ่อค้าแม่ค้าจึงต้องปรับราคาตามเพื่อไม่ให้เกิดการขาดทุน
อันนี้น่าสงสัยนะสำหรับคำที่บอกว่าการขนส่งที่มีราคาแพง
เพราะว่าน้ำมันก็ลดลงอยู่เรื่อยเหมือนกันนะ
ส่วนบรรยากาศในการเลือกซื้อผักที่ตลาดสด
ศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรยังคงคึกคัก
ว่าปีนี้ชาวกำแพงเพชรจะบริโภคผักกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ลงใต้ไปที่อีกหนึ่งจังหวัดสำคัญ
ของเทศกาลถือศีลกินเจ จังหวัดภูเก็ตค่ะ

ประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันปิดทองลำต้นไม้ไผ่
ภายในศาลเจ้าต่างเพื่อนำมาเป็นเสาโกเต้ง
ขึ้นอยู่บริเวณหน้าศาลเจ้ารอการอัญเชิญเจ้ายกห้องส่งเต
หรือพระอิศวรและกิวอ่องไตเตหรือพระผู้ใหญ่ทั้ง
มาเป็นประธานในพิธีเพื่อที่จะนำตะเกียงเก้าดวง
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มพิธีไหว้บนเสา
หนึ่งในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของประเพณีถือศีลกินผักประจำปี
ของที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งสืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปีแล้วค่ะ
ขณะที่ร้านอาหารเจกลางเมืองยะลานะคะต้องระดมลูกจ้างกว่าห้าสิบคนเลยนะ
เตรียมประกอบอาหารรับเทศกาลกินเจ
ซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีผู้ไปจับจ่ายซื้ออาหารเจคึกคัก
เนื่องจากเป็นวันแรกของเทศกาล
ขณะเดียวกันค่ะเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัย
ให้กับทั้งประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยะลา
ทหารตำรวจได้เฝ้าระวังรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันเหตุรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้น
ในช่วงเทศกาลกินเจของชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ
ก็เรากินต้องกินให้ได้โปรตีนจากถั่วต่าง
อันนี้มีอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ในอาหารเจ
แต่ก็ต้องให้หลีกเลี่ยงระวังอาหารรสเค็ม

อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับรวมถึงกินผลไม้
ก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วย
ค่ะกินผลไม้เสริมเข้าไปด้วย ใช่นะครับ
เทศกาลกินเจคืออาหารที่เราทานไป
อาจจะไม่เหมือนอาหารที่เราเคยทาน
โปรตีนก็เพิ่มเติมจากที่ทานเนื้อสัตว
ก็กลายเป็นต้องเพิ่มเติมด้วยถั่วต่าง
โปรตีนอาจจะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย

เต้าหู้ต่างผมก็ตั้งใจทานเจนะนะครับอยากทานนะครับ